กระแสข่าวที่เกี่ยวกับตุ๊กตาลูกเทพนะคะไม่ว่าจะผ่านสื่อต่าง
โซเชียลมีเดียรวมทั้งผ่านความเชื่อเกี่ยวกับเครื่องลางของขลังต่างๆ
ทำให้ยอดการจำหน่ายตุ๊กตาลูกเทพนั้นเพิ่มสูงมากขึ้น
ค่ะ ราคาของตุ๊กตาลูกเทพจะแตกต่างกันไปตามขนาดและเกรดของสินค้าที่ใช้นะคะ
ราคาจะสูงค่ะ แต่ถ้าเป็นงานที่สั่งซื้อจากประเทศจีน ราคาจะต่ำกว่า
ส่วนวัสดุที่ใช้ในการผลิตจะเป็นยางซิลิโคนหรือว่าไวนิลและตัวก็จะเป็นผ้าค่ะ
นายบุรพัฒน์ระบุนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้ตุ๊กตาลูกเทพขายดีเป็นผลมาจากการบอกปากต่อปากค่ะ
ลูกค้าที่เคยมาซื้อตุ๊กตาลูกเทพแล้วก็จะชวนคนที่รู้จักหรือว่าญาติพี่น้องมาซื้ออีก
ขณะที่นายเทียรพันธ์โล่ทองคำที่ปรึกษาและนักกลยุทธ์การตลาด
ให้ความเห็นเกี่ยวกับกระแสความนิยมตุ๊กตาลูกเทพว่า
ปัจจัยขับเคลื่อนที่ทำให้คนนั้นหันมานิยมเลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพ
เพราะว่าคนไทยในปัจจุบันมีแนวโน้มเป็นโสดมากขึ้นนะคะ
หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วยังไม่มีบุตรเมื่อสังคมกำลังรู้สึกเหงา
ต้องการหาเครื่องจะลงจิตใจจึงเลี้ยงดูลูกเทพเหมือนเลี้ยงเด็กที่มีชีวิต
อีกทั้งความเชื่อว่าตุ๊กตาลูกเทพจะให้โชคลาภที่ออกสื่อไป
จึงทำให้คนนั้นยิ่งเกิดความคล้อยตามและหันมาเลี้ยงลูกเทพมากยิ่งขึ้นค่ะ